สำหรับกรณีที่พบชิ้นส่วนศพ
ถูกแยกชิ้นแล้วก็ใส่ถุงดำไปทิ้งเอาไว้ในป่า
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ภายในกระเป๋ามีคราบเลือด
ก็เป็นคราบเลือดที่ตรวจแล้วเนี่ยเป็นคราบเลือดของศพที่เจออยู่ในถุงดำ

แต่ก็ยังมีบางชิ้นส่วนที่ยังไม่เจอก็คือศีรษะนะคะ
ก็คาดว่าอาจจะถูกสุนัขแถวนั้นฆ่าไป

เป็นชายชาวเกาหลีใต้นะคะทีนี้จากการตรวจสอบ
เราได้ตัวผู้ต้องหาคนที่ก่อเหตุแล้วค่ะ ครับ
คนแรกเนี่ยเขาประสานผ่านทางสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทย
อืมว่าเขาอยากจะขอมอบตัวเพราะเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า
ก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะชื่อว่าคิมฮยอนจุนอายุสามสิบสองปี
เขาเป็นโปรแกรมเมอร์เป็นชาวเกาหลีใต้
เขาติดต่อผ่านสถานทูตว่าเขาอยากจะมอบตัว ในภาพคือเสื้อเสื้อยืดขาว เสื้อขาว
คนนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ร่วมกันฆ่าหันศพจริง
แต่เขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเขาถูกบังคับให้ไปช่วยหั่นศพแล้วก็เอาศพไปทิ้ง
อืมเขาไปมอบตัวกับตำรวจกองบังคับการปราบรามแล้วนะคะ
ก็ติดต่อผ่านสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทยพอมอบตัวกับตำรวจกองปราบเรียบร้อย
ก็ได้มอบตัวต่อให้กับตำรวจภูทรภาคสองเพื่อสอบสวนขยายผล
ซึ่งก็มีพลตำรวจเอกชัยวัฒน์เกรดวรชัยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาร่วมสอบสวนด้วย
พอได้ตัวคนแรกนายคิมฮยอนจุนคนนี้ตำรวจก็เดินทางไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ที่บ้านทาวน์ฮาวส์ในหมู่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ใช้ในการก่อเหตุฆ่าหันศพ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์สี่ชั้นค่ะ
ครับ อ่า ประตูบ้านเนี่ยล็อกกุญแจ รู้แค่ว่ามีชายชาวเกาหลีใต้อยู่กันสองคน
แต่ส่วนใหญ่บ้านจะล็อกประตูรั้วด้านหน้าเอาไว้เหมือนกับไม่มีคนอยู่อะค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปตรวจสอบในบ้านยังมีคราบเลือดอยู่เลยอะค่ะ
คราบเลือดยังติดอยู่ที่ม่านส่วนห้องน้ำชั้นสองก็ยังมีครับ
ก็เก็บรวบรวมเพื่อเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาในการก่อเหตุนะคะ
ทีนี้จากคำให้การของผู้ต้องหาคนแรกที่เขาติดต่อขอเข้ามอบตัวเนี่ยนะในคิมฮยอนจุนอายุสามสิบสองปี
แกรมเมอร์ชาวเกาหลีใต้คนนี้เขาบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เขานั่งทำงานอยู่ที่ชั้นสามครับแล้วเขาก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
ก็เลยรีบลงมาดูที่ชั้นสองแล้วเขาก็เห็นนายคิมชางหุ่น
เป็นเพื่อนร่วมแก๊งเนี่ยนะคะเขาเห็นคนนี้กำลังทะเลาะกันอยู่กับผู้ตาย
แต่ในหุ่นคนนี้ไล่เขาว่ากลับขึ้นไปเขาก็ขึ้นไปบนชั้นสาม อืม
ผ่านไปสักยี่สิบนาทีเสียงเงียบเลยค่ะ
เขาก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยลงมาดูปรากฏว่า
แต่ว่าในหุ่นขู่ว่าถ้าไม่มาช่วย
เดี๋ยวจะฆ่าตัวเองให้ตายด้วยนะ ในคิมฮยอนจุนเขาก็ตกใจ
ครับ เขาก็บอกว่าเขาทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยต้องช่วยลากศพเข้าไปในห้องน้ำ อ่า
พอลากไปในห้องน้ำปุ๊บเขาใช้วิธีแบบนี้คุณผู้ชม
เขาบอกว่าเขารอให้เลือดของคนตายของนายชเวมยองหุ่น
ไหลออกจนหมดตัว อ๋อ แล้วก็เอาศพไปไว้อีกห้องหนึ่ง
เปิดแอร์ให้เย็นเลยนะ ให้ศพแข็งตัวทิ้งเอาไว้สามวันนะคะ
หลังจากนั้นถึงจะช่วยกันชำแหละศพแบ่งออกเป็นแปดท่อน
ใส่ถุงดำพอหั่นศพเสร็จเรียบร้อย
หุ่นคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะก็ไปอาบน้ำล้างตัว
เนียนแบบนั้นเลยอะค่ะส่วนตัวเองเขาบอกว่า
เขาก็กลับขึ้นไปบนชั้นสาม อ๋อนี่คือวันที่หั่นศพกัน
วันหั่นศพพอในหุ่นกลับมาจากสถานบันเทิง
บอกให้เขาเนี่ยช่วยขนกระเป๋าเดินทางขึ้นรถเก๋งหน่อย
แล้วก็เอาชิ้นส่วนศพสามถุงไปทิ้งกลางป่า
ห่างจากบ้านหลังนี้ไปประมาณสิบกิโลค่ะ
แล้วก็บอกว่าชิ้นส่วนหัวเขาเอาไปทิ้งที่ทะเล
แต่จำรายละเอียดจุดทิ้งไม่ได้
แต่บอกได้แค่ว่าเป็นจุดเดียวกันกับที่พบกระเป๋าเดินทางสองใบ
ก็คือที่หาดตากวนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
เขาโยนกระเป๋าทิ้งแต่กระเป๋าก็ลอยขึ้นมา
ติดอยู่ที่ชายหาดอยู่ใต้ท้องเรือที่คนไปเจอ
เนี่ยค่ะสำหรับชิ้นส่วนศพทั้งแปดชิ้น

คือลำตัวตั้งแต่ไหลไปถึงก้นค่ะ
แขนซ้ายต้นแขนไปถึงมือ
ขาท่อนบนขวาแล้วก็ขาด้านข้างซ้าย
ขาท่อนล่างหัวเข่าถึงเท้าทั้งสองข้าง
อันนี้คือที่เจอทั้งหมดนะคะ เขาแยกส่วนเป็นแบบนี้ครับ
แต่ชิ้นส่วนที่ยังไม่เจอคือศีรษะ
ที่เขาอ้างว่าเขาเอาไปทิ้งทะเลค่ะอันนี้ยังไม่เจอ
แล้วก็ชิ้นส่วนแขนด้านขวา
อันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ที่สุนัขแถวนั้นแถวในป่า
ที่เขาเอาถุงดำไปทิ้งอาจจะคาบออกไปแล้วก็ไปแทะไปกินนะคะ
แสดงว่าถ้านับจากวันที่ทิ้งศพเอาไว้ด้วยใช่ไหม
จนเลือดไหลหมดใช่ไหมแล้วก็หั่นแล้วก็วันที่ก่อเหตุ
ก่อนที่จะมีคนมาเจอแล้วตามหากันเนี่ย
นี่ก่อเหตุกันไว้ห้าหกวันแล้วนะ นะอืม ใช่ ทีเนี้ยค่ะ
จากคำให้การของในคิมฮยองจุนโปรแกรมเมอร์คนนี้นะคะ
ซัดทอดไปที่ในหุ่นบอกว่าในหุ่นเป็นคนทะเลาะ
เป็นคนก่อเหตุฆ่าเป็นคนบังคับให้เขาช่วยกันหั่นศพ
ช่วยกันเอาศพไปทิ้ง ตำรวจก็ต้องตามตัวในหุ่น ครับ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจกองปราบรามได้ร่วมกับตำรวจสืบสวนเมืองจันทบุรี
จับในหุ่นได้นะคะในคิมชางหุ่นอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวเกาหลีใต้เป็นคนที่ลงมือฆ่าแล้วก็ก่อเหตุหั่นศพ
คือในหุ่นคนนี้ค่ะถูกจับเมื่อเวลาประมาณห้าโมงเย็น
จับได้ที่บริเวณก่อนถึงจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาบ้านผักกาด
ประมาณแปดสิบกิโลในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
เขาเตรียมจะหนีออกนอกประเทศแล้วอะค่ะนี่แต่จับได้ซะก่อน
อกจากนี้ยังมีอีกคนนึงค่ะที่ร่วมขบวนการด้วย
ชื่อว่าในเค แต่ในเคคนนี้เป็นคนติดต่อเช่ารถเก๋ง
ให้เอาศพไปทิ้งในป่าค่ะนี่คนนี้เอาศพใส่กระเป๋าใส่ถุง
แล้วก็ขึ้นรถไปอะเอาไปทิ้งในป่าอ่า
เป็นคนติดต่อเช่ารถให้แล้วก็พาหลบหนี
ไปที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีด้วย อืม
แค่คุณไปช่วยติดต่อเช่ารถแล้วคุณช่วยพาหลบหนี
ผิดไปด้วยนะถูกดำเนินคดีไปด้วยนะคะ
ดังนั้นรวมแล้วสามคนที่ร่วมขบวนการในการก่อเหตุฆ่าหันศพนะคะ
ซึ่งก็เป็นชาวเกาหลีใต้ด้วยกันทั้งหมด ใช่ค่ะ
แล้วก็มีธุรกิจผิดกฎหมายเกี่ยวพันกันอยู่ด้วย
ซึ่งตรงนี้ตำรวจเขาบอกว่าเขาสอบสวนแล้ว
แล้วก็สามารถโยงใยได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถึงต้องฆ่ากันตายแล้วก็หั่นศพกันแบบนี้นะครับ
พลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งไปติดตามดูแลคดีนี้นะครับ
บอกว่าในส่วนของศีรษะของผู้ตายนั้น
ทางผู้ต้องหาเนี่ยให้การว่าได้แยกใส่เป้ก่อนนำไปโยนทิ้งทะเล
ส่วนอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุใช้ทั้งมีดแล้วก็เลื่อย

แต่ว่าเลื่อยไม่ออกนะ
คิมก็เลยสั่งให้ในเคไปหาซื้อเลื่อยไฟฟ้ากับอุปกรณ์ทั้งหมดมานะครับ
เพื่อเอามาใช้เลื่อยศพผู้ตาย
เขาลงมาเนี่ยเขาอยู่ชั้นสามคนเดียว
เขาลงมาแล้วก็พบ ใน ชังฮุงเนี่ย
ทางลุง แทงผู้ตาย แทงผู้ตายแล้ว
แล้วก็นั้นเขาก็ ช่วยกันลากศพเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วก็ทิ้งเพื่อจะให้เลือดมันออก
เสร็จแล้วก็เอาศพไปไว้อีกห้องนึงเปิดแอร์ตลอด

พอสามวันมาปั๊บเนี่ยเขาก็ทำพิธีชำแหละศพพูดง่าย

ตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนก็ยังไปหาแหล่งที่
พยานเนี่ยที่อ้างว่าเนี่ยไปซื้อใช้เลื่อยไฟฟ้าใช้อะไรเงี้ยตามร้านต่าง แล้วในส่วนหัวส่วนหัวส่วนแขน ๆ ยังไม่เจอเพราะอ้างว่าเขาไปทิ้งทะเล สำหรับผู้ต้องหาชาวเกาหลีใต้ทั้งสามคนที่ร่วมกันก่อ
นะครับจากการตรวจสอบของตำรวจพบว่าทั้งสามคน
ลิสต์เข้าเมืองไทยอยู่นะฮะเป็นการลักลอบเข้ามาประเทศไทยทางช่องทางธรรมชาติเข้าเมือง
อย่างผิดกฎหมายเพราะว่าติดแบล็คลิสต์เข้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับเข้ามาตั้งแต่สิบสองมกราคมนะครับแล้วก็มาเช่าบ้าน ที่จังหวัดระยองเนี่ยหลังเกิดเหตุ

ลงมือก่อเหตุฆ่าผู้ตาย

เกี่ยวกับธุรกิจพนันออนไลน์
ส่วนผู้ที่มามอบตัวกับตำรวจ

ตอนนี้ได้กันไว้เป็นพยาน
คนคนนี้ทำหน้าที่เป็นโปรแกรมเมอร์

ในการทำธุรกิจพนันออนไลน์

แต่มาใช้ฐานทัพในไทยไง

ซ่องสุมในการทำธุรกิจพนันออนไลน์

ต้องสอบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะครับ

โดยเฉพาะว่าจะมีคนไทย
มีส่วนรู้เห็นในคดีนี้ด้วยหรือไม่

ที่เป็นสถานที่ที่เกิดเหตุ

ซึ่งพอมีข่าวเกิดขึ้นก็แน่นอนว่า
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็หวาดกลัวกันมาก
ไม่ได้สังเกตไม่รู้ หรอกเพราะเขาจะปิดกันอยู่ตลอด ไม่รู้เลยว่ามีคนเช่า อืมค่ะบ้านแถวนี้คือปิดเงียบตลอดเลย อืมโอเค ส่วนมากจะปิด ถ้าอันนี้ปิดก็จะอยู่ในบ้าน อืมจะไม่มีใครออกมาสูงสิงกันเท่าไหร่ ไม่ค่อยออกมาเขาก็จะไปทำงานกัน

ส่วนมากจะเงียบไม่ค่อยมีอะไร

ชาวบ้านไปเจอชิ้นส่วนของคนถูกฆ่า
แล้วก็เป็นลักษณะของการฆ่าหันศพ

แล้วก็ไปเจอกระเป๋าเดินทางต้องสงสัยอีกสองใบ

นะคะกระเป๋าเดินทางสองใบนี้ไปเจอ
อยู่ที่หาดตากวนมาบตาพุธ

ชาวเกาหลีใต้ ผู้เสียชีวิต

จะร่วมกันแถลงข่าวการจับกลุ่มเพิ่มเติมนะคะ

แก๊งกลุ่มคนที่เป็นพวก
คนที่ทำงานแบบผิดกฎหมาย
เป็นชาวต่างชาติแล้วก็มาใช้บ้านเรา
เป็นสถานที่ในการก่อการต่างเนี่ย

เข้ามาได้แล้วก็เช่าบ้านอยู่ได้

มาจากไหนก็นึกว่านักท่องเที่ยว

ต้องตรวจสอบใช่ไหมต้องขอพาสปอร์ตพาสปอร์ต
ขอดูอะไรหน่อยให้ตำรวจเขาตรวจสอบให้หน่อย
ว่าเป็นคนผิดกฎหมายหรือเปล่า นะครับ นะคะ